สักครู่ที่จะให้น้องเฟื่องไล่เลียงเส้นทางไปดูแถวดอนเมือง
ก็ไปดูซิว่าเช้านี้รถจะติดหรือเปล่า

ช่วงของการเดินทางใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงบ่นมีกันเยอะในโลกโซเชียล
ส่งตรงกันเข้าไปอยู่ในเพจต่างโดยเฉพาะเฟซบุ๊ก
ไปดูกันว่ามีเสียงบ่นจากอะไรจากใครบ้างนะครับ
ไปดูคนแรกเลยนี่เขาเป็นจิตแพทย์
ใช่ชื่อดังด้วยโพสต์เรื่องราวแชร์เข้ามาเลย
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นกันเลยทีเดียว
เมื่อวานนี้จิตแพทย์ชื่อดังนายแพทย์กัมปนาศตันสิทธบุตรกุล
ได้โพสต์ข้อความลงในแฟนเพจเฟซบุ๊ก

ที่ได้ไปใช้บริการที่อาคารหลังใหม่สนามบินดอนเมืองเทอร์มินัลสองนั่นเองนะครับ
โดยวิจารณ์ว่าการจัดระเบียบและให้บริการผู้โดยสาร
ยังบกพร่องอยู่มากนะครับข้อความส่วนหนึ่ง
เพื่อนส่งรูปมาให้ดูตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งเ พื่อนไปส่งญาติเดินทางกลับต่างจังหวัดที่อาคารสองที่มีการแจ้งข่าวว่ามีการทดลองใช้เพื่อนผมอีกคนหนึ่งก็มาบ่นว่าหาห้องน้ำยากมาก ค่ะ อืม
แต่ห้องน้ำคือทางการท่าเขายอมรับก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ว่าห้องน้ำฝั่งเหนือหรือฝั่งใต้ผมจำไม่ได้มีฝั่งหนึ่งปิดอยู่
ยังเปิดไม่ ครบ ทุกจุด ค่ะ ยังเปิดไม่ครบทุก จุดนะครับ
แล้วก็ในขณะที่ในการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแบบนี้
แต่ว่าความไม่พร้อมนะครับก็ทำให้ผู้โดยสารไม่ขยับขยื่นแถวเลย
สงสัยจะต้องให้มานอนกันที่สนามบินซะแล้วนี่ก็บ่นออกมานะฮะ
นึกสภาพอีก สองถึงสาม วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น

ช่วงนี้ แหละที่ ประชาชนจะเดินทางกลับเดิน ทางออกไปจากกรุงเทพ นะครับ ช่วงนี้แหละอืม
ใช่ครับขณะที่ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาวิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนะครับ
รายก็พบปัญหาจากขั้นตอนที่ต้องเอ็กซาเรย์กระเป๋าหลังจากเช็คอินด้วย
เช่นเดียวกันภาพแชร์กันเยอะมากแบบนี้คนเยอะนะครับ
ใช่นะคะซึ่งเรื่องนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทางท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.
ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทนายนิตินัยสิริสัทธการ

บอกว่าขออภัยในความไม่สะดวกหลายประการนะคะ
ทั้งเรื่องของร้านค้าที่ก็ยังเปิดไม่เต็มรูปแบบ
ห้องน้ำเนี่ยเขาบอกว่าจริงแล้วจะมี ยี่สิบ จุดด้วยกัน
แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเปิดไปแค่หกจุด
เพราะว่าต้องเร่งเปิดเพื่อรองรับผู้โดยสารให้ทันปีใหม่นะคะ
ไม่เช่นนั้นสนามบินดอนเมืองเนี่ยก็จะแออัด
ถ้าไปอยู่เทอร์มินอลหนึ่งก็แออัดแน่นอน

บอกว่าปลายเดือนมกราคมนี้จะทยอยทำให้เสร็จ
แล้วก็เปิดใช้บริการเต็มรูปแบบอีกครั้ง
แบบเป็นทางการเนี่ยกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ส่วนเรื่องของการเช็คอินกระเป๋าที่เป็นปัญหา
นายเพชรชั้นเจริญนะคะผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง
ก็ชี้แจงว่าเป็นเพราะว่าผู้โดยสาร
ยังคงคุ้นเคยกับระบบเช็คอินเดิมในอาคารหนึ่งในเทอร์มินอลหนึ่งเนี่ย
เสร็จแล้วก็ค่อยไปเช็คอินเพื่อรับบัตรโดยสาร
ขณะที่สัมภาระต่างจะถูกลำเลียงไปตามสายพาน

แต่อาคารใหม่หลังที่สองเขาเป็นระบบเช็คอินแบบนี้ครับ
ก็คือให้เช็คอินที่เคาน์เตอร์เพื่อรับบัตรโดยสารก่อน
ขณะที่สัมภาระก็จะลำเลียงไปตามสายพาน
จากนั้นผู้โดยสารและสัมภาระจะถูกกำหนดให้เข้าไปตรวจสอบว่า
มีวัตถุต้องห้ามในการขึ้นเครื่องบินหรือไม่
ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนใหม่ที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย
กระเป๋าฉันไปไหนแล้วฉันต้องเดินไปไหนยังไง

โดยผู้มนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองก็ยืนยันว่าใช้เวลา
ไม่ถึง ห้า นาทีเท่านั้นกับกระบวนการกับรูปแบบในการ

เพื่อยืนยันว่าสัมภาระเหล่านี้ปลอดภัย
และสามารถนำขึ้นเครื่องได้

แล้วก็คาดคิดอยู่แล้วล่ะว่าจริงคนจะเยอะนะครับ
แต่ในเมื่อระบบอะไรมันเพิ่งเปิดใหม่นะครับ
เขาก็เลยบอกว่าอาจจะมีข้อบกพร่อง
มีจุดอะไรที่ต้องแก้ไขปรับปรุงอีกนะครับ